คุณผู้ชมคะไปดูอุบัติเหตุนี้ค่ะ
เกิดขึ้นบนถนนพะหนโยธินขาขึ้นภาคเหนือ
ที่อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนะคะ

ขับมาแล้วก็พุ่งไปชน

ชนต้นไม้แล้วก็ตกลงไปที่ร่องกลางถนน

แบบโอ้โหถึงขั้นเสียชีวิตหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวดูนะเจ้าหน้าที่กำลังช่วยกัน นี่พยายามที่จะงัดรถเพื่อจะ นำคนขับออกมานะ เพราะสภาพรถยับเลยอะคุณภาคภูมิ
ดูแล้วต้องเจ็บหนัก ใช่

เดี๋ยวลองลองดูตอนที่เขาช่วยออกมาหน่อย อุ้มเลยอุ้มลงมาอุ้มลงมาไม่ได้ถ้าอย่างนั้นนะ
นี่ ไม่ เจ็บ เลยค่ะ นี่คนขับฮะ

หน้าผากแล้วก็ที่ข้อศอกขวา
เพราะว่าไปกระแทกถุงลมนิรภัย

โอ้โชคดีมาก ไม่น่าเชื่อเนอะคนเห็นแล้วแบบ
ซัดต้นไม้เข้าไปแบบ เฮ้ยพระอะไรเนี่ยนี่ค่ะ
เธอก็ยอมรับค่ะว่าหลับใน
กำลังจะขับไปเชียงใหม่ มาถึงจุดเกิดเหตุตรงนี้วูบ
หลับในนี่ โชคดีนะไม่โอ้โหไม่เจ็บหนักไม่อะไรนะ คะต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วย ที่เข้าไปช่วยมีทั้งพลเมืองดีมีทั้งตำรวจที่เข้าไปอืม ใช่ ครับ
ช่วยขับ ตลอดเลยเห็นสาวไม่ได้ คือน้องเขาหลับใน